สวัสดีครับ ในวันนี้หวังว่าทุกคนคงได้เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับหลายคนต้องฝ่าฝนหลายคนต้องฝ่าลมหนาวหลายคนต้องเจอกับสภาพอากาศแปรปรวนแน่นอนครับวันหยุดยาวนี้หลายพื้นที่อากาศดีแต่ว่าหลายพื้นที่ต้องระวังหน่อยเพราะว่าสภาพอากาศนั้นก็ไม่เหมาะแก่การท่องเที่ยวนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบ

ตอนล่างภาคตะวันออกครับในวันนี้ครับจุดที่ยังคงต้องระวังอยู่ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับซึ่งหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่ติดกับพม่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับซึ่งเป็นฝนฟ้าคะนองอาจจะตกแบบมาไวไปไวนะครับแต่ก็ต้องระวังหน่อยบางจุดอาจจะมีลมแรงเกิดขึ้นนะครับส่วนพื้นที่ภาคใต้เช่นเดียวกันนะครับฝนส่วนใหญ่ก็ไป
อยู่ในบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทาง ฝั่งตะวันออกนะครับหรือว่าฝั่งอ่าวไทยนะครับดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนด้วยซึ่งปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับที่ทำให้เกิดฝนเหนือฝนใต้ขณะนี้เนี่ยนะครับก็เป็นปัจจัยของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับที่มีการเคลื่อนที่ผ่านในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ครับไปผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับจะสังเกตว่ามีการ ผ่านมาแบบนี้เนี่ยนะครับซึ่งแบบนี้เองครับก็จะทำให้มีฝนตกหลังฝนตกอากาศก็จะเย็นลง
ครับซึ่งหลังจากนี้ครับกระแสลมดังกล่าวก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงไปก็จะมีอีกหนึ่งปัจจัยครับก็คือเรื่องของพายุหนึ่งลูกครับที่จะค่อยๆเข้ามามีบทบาทซึ่งพายุลูกนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ก็จะค่อยๆมีการเคลื่อนตัวจากบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับเข้ามาอยู่แถวๆบริเวณทะเลจีนใต้ก็จะทำให้ลมหนาวนั้นมีกำลังแรงต่อเนื่องและที่สำคัญครับก็จะส่งผลต่อสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยด้วยช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลมากนักนะครับจะส่งผลรุนแรงเนี่ยนะครับ
ช่วงหลังจากที่ลมหนาวอ่อนกำลังลงไปก็คือช่วงหลังกลางสัปดาห์หน้านะครับซึ่งก็จะทำให้คลื่นแรงดังนั้นตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องเนี่ยนะครับไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์หน้าครับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็จะอากาศเย็นลงต่อเนื่อง
เช้าวันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่มากนักนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ภาคเหนือที่อากาศเย็น
ดังนั้นต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเหลือเกิน
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ